สาวที่โพสต์เรื่องตำรวจไม่ดำ
กอะนะ เออ โอ้โห ยังไงนี่อันนี้จะจบแล้วใช่ไหมอันนี้ครั้งนี้จะจบแล้วใช่ไหมต้องจบแหละพี่เบิร์ต เมื่อวานนางสาวสโรชาหรือว่าเพชรพลอยเธอเป็นพริตตี้เธอเป็น เอ็ม ซี ไปกระเช้ามาเลย กระเช้ามาเลยลูกนะ มาไหว้ตำรวจมาขอโทษกรณีที่เธอโพสต์ข้อความผ่านด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของกองบังคับการตำรวจจราจร อืม ค่ะ
หลังจากไปทำงานในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านลาดกระบัง
ช่วงดึกวันสงกรานนะครับขณะขับรถกลับที่พักเจอเจอด่าน
เจอด่านเสร็จปั๊บก็อ้างว่าเป่าเครื่องวัดแล้วปริมาณแอลกอฮอล์เกิน
เนี่ยจังหวะนี้ใช่ไหม อ่าแต่ตำรวจอะปล่อยไม่ได้ดำเนินคดี
โอ้โหงานเข้าตำรวจสิครับแล้วก็งานเข้าเธอด้วย
มีประเด็นนี้ขึ้นมาปั๊บเรื่องถึงพลตำรวจตีจิรสันแก้วแสงเอกเลย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโน่น ท่านนำภาพมาเลยนำคลิปมาเลย
ที่ด่านตรวจบนถนนรามินทรานะครับที่มีรถชะลอตัว
แล้วก็มีการเปิดกระจกด้านข้างคนขับ ขณะนั้นตำรวจพูดว่าขออนุญาตครับ
แล้วก็ส่องไฟฉายเข้าไปในรถจากนั้นก็รถก็ขับออกไป
ตำรวจมีขั้นตอนการคัดกรองรถยนต์อยู่
สามขั้นตอนคุณผู้ชมโดยรถยนต์คันนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนแรก
จะเป็นการสังเกตท่าทีพิรุษก่อนคนขับมีพิ

ยืนยันตำรวจตรวจทุกคนอย่างเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติ
ส่วนที่โพสต์เออทำไมโพสต์อย่างนั้นอะ ส่วนที่โพสต์จะเป็นการขอบคุณเจ้าของร้าน แล้วคนที่พาไปทำงาน
ซึ่งปกติจะโพสต์หลังเสร็จงานทุกครั้ง
แต่ครั้งนี้เนี่ยมันไปโพสต์เรื่องแอลกอฮอล์ด้วยไง ค่ะ
เรื่องการเป่าวัดแอลกอฮอลที่ด่านตำรวจด้วยไง
คือต้องการให้แฟนคลับเนี่ยเห็นใจ

อ้อนอ้อนอ้อนอ้อนอ้อนนะครับ
โดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมา ค่ะ
ขณะขับรถผ่านด่านตำรวจก็เรียกตรวจจริงนะเธอบอก

ก็เป่าไปก่อนโดยที่ไม่รู้ว่าอันนั้นมันคือที่ตรวจแอลกอฮอล์
ไม่ครับผมส่องไฟครับผมส่องไฟอ่าคุณผู้ชมเธออ่า
เธอเป่าเป่าไฟฉายไปลองฟังเธอหน่อย
เป่าค่ะหนูเป่าไปเต็มแรงแต่หนูไม่รู้ว่ามันคือไฟฉาย
เพราะว่ามันแนบมากับไฟฉายค่ะใช่แต่หนู
ใช่ค่ะเพราะว่าไฟมันอยู่ในช่วงสองตาหนูพอดีค่ะ
แล้วหนูก็คิดว่าเจ้าหน้าที่เขายื่นเครื่องเป่ามาให้หนูในรถ
พอเขาก็เข้ามาฉายอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เลยเป่าไปเต็มเต็มแรงเลยแต่แต่ด้วยค่ะขอโทษนะคะ
เพราะว่าอาจจะด้วยหนู สื่อความหมายไปในทางที่ผิดในในคำว่าเป่าจนประหลอดแตกของหนูก็คือหนูอยากว่าเราเป่าไปสุดแรงเต็มแรงนะให้รู้ว่า
นะอะไรอย่างเงี้ย อ้าวคุณ คุณน้ำแข็งคุณอริยา
คุณเป่า เป่า เออนะครับ ไฟฉาย จบไหมคิดว่าจบไหม อ้าวนั่นไฟฉายนี่ ไม่ ไม่พี่
แค่อยากรู้ปกติเวลาเป่าอะ
เวลาที่เขาให้เป่าที่เป่าของตำรวจคือมันก็จะต้องอมแท่งเป่าไปก่อน
ไม่เดี๋ยวนี้เขามีท่อมีท่อแล้วเป่าแบบนี้ แต่ต้องเป่าแรง ห่างๆได้
เหม็นไหม
มีกระจกกั้นไม่แล้วคือแยกไม่ออกระหว่างไฟฉาย

ใช่เพราะว่าเปิดกระจก มาแป๊บเดียว แล้วก็ไปเลยอ่าเปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตำรวจเขาก็ยื่นยื่นไฟฉายเข้าไป

ส่องแค่เนี้ย แล้วผู้หญิงก็
เป่าก่อน เนี่ยเป่าหรือถุยอันเนี้ย แค่นี้เลยเหรอ
จบไหมคิดว่าจบไหมแถลงการฉบับนี้
เธอขอโทษทุกฝ่ายที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย

ตำรวจเอกชะนินเพิ่มสุขผู้ประคับหมู่งานตรวจพิสูจน์ผู้ขับขี่
กองบังคับการตำรวจจราจรที่ปฏิบัติหน้าที่ในคืนนั้น
ขณะที่ตำรวจก็พิจารณาข้อความที่โพสต์แล้ว
ถือว่าเข้าข่ายความผิดตามพรบการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่
นำเข้าข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แต่
ตำรวจใจดีมากนะ เป็นเป็นเป็นบุญของเธอเลยนะ ทำไมอะ
ผู้โพสต์มีพฤติการรู้เท่าไม่ถึงการ

แล้วก็มาขอโทษตำรวจแล้วตำรวจในฐานะผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความครับ
ไม่ติดใจเอาความเนื่องจากเป็นคดีที่สามารถยอมความกันได้ครับดอม

เอาไม่ทำอีกนะคนอื่นด้วยศึกษากฎหมายหน่อย
เวลาจะโพสต์อะไรรู้ไม่ต้องเยอะรู้สักนิดนึงนะ ค่ะ
พูดเรื่องการพนันพูดเรื่องไปเล่นพนันมา แล้วบอกว่านี่เป็นการเตือน
บางทีมันก็เป็นดาบสองคม เนี่ยรู้กฎหมายสัก ดู
ไทยรัฐทีวีบ่อยก็จะได้รู้ว่าที่เป่าเป็นยังไง